วันนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่สารอาญา
แผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบ

คือคดีทุจริตที่กรุงไทยเนี่ย
ทุจริตการปล่อยกู้ให้กับกลุ่มกิจสดามหานคร
คดีแม่จบไปแล้วส่วนคดีลูกค่ะ

ซึ่งบุตรชายของคุณทักษิณชินวัฒน์

คุณผู้ชมวันนี้ไปที่ศาลนะคะ

เพราะครั้งก่อนเนี่ยตอนที่เบิกความเรื่องของการไต่สวนพยานเนี่ยนะคะ
ลักษณะของคุณโอ๊คแปลกจากทั่วไป

สัมภาษณ์คุณโอ๊คหลังจากที่วันนี้เอาข่าวดีก่อน
เป็นข่าวดีของตระกูลชินวัฒน์นะคะ
เพราะสารยกฟ้องในคดีที่คุณโอ๊ค
รวมกับพวกไปร่วมกันยักยอกเงินก้อนนี้
เงินที่เขาบอกว่าเป็นเงินทุจริตเนี่ยนะคะ

นะคะไม่ใช่สิคุณหญิงพจมานค่ะ

ช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ใช่ไหมคะ โนคะวันนี้เนี่ยหลังจากเสร็จที่แล้วจะ ไม่ได้ไม่ได้

ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถถอยหลังนิดนึง

แล้วเราจะไปทำบุญไปอะไรไหม
มัน หลายนัดเหมือนกัน ไปไปไป เข็ดแล้วเข็ดไม่กล้าสัมภาษณ์แล้ว
แต่แต่แต่ตอนแรกที่มานี่คือกำลังใจ

ก็เตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะว่าศาลอาจจะยกฟ้อง ขอบคุณนะคะ ขอโทษนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาก

หลังจากที่ได้ฟังคำพิพากษาของศาล
ซึ่งสารท่านก็เมตตานะคะ

ส่วนวันนี้คุณแม่ของคุณโอ๊คพันธองแท้
คุณพจมานณป้อมเพชรก็มาให้กำลังใจลูก

พี่สาวทั้งสองคนเนี่ยเป็นภาพบรรยากาศนะคะ

นักข่าวใช้คำว่ากองทัพ
เพราะว่าพยายามที่จะไปสัมภาษณ์
ก็อย่างที่เราเห็นไปแล้วค่ะ
บรรยากาศเมื่อสักครู่ตอบคำถามสื่อสั้นนะคะ
ก็เป็นการให้สัมภาษณ์จากคุณพานทองแท้ชินวัฒน์นะคะ
เป็นลูกชายคนโตของคุณทักษิณชินวัฒน์
หลังจากที่มีคำพิพากษายกฟ้อง
จากสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ในคดี ฟอกเงินกู้ธนาคารกรุงไทย
ที่เป็นคดีที่คณะกรรมการฝ่ายคดีพิเศษสี่ค่ะ
เป็นโจทยื่นฟ้องคุณโอ๊คพันธองแท้
ในฐานความผิดร่วมกันฟอกเงิน

คือในคดีนี้เป็นคดีลูกจากคดีหลัก
สารเห็นว่าพยานหลักฐานของโจทย์
ไม่เพียงพอที่จะกล่าวหาว่า

เงินที่ได้จากเช็คจำนวนสิบล้านบาท

หรือการเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินจากเงินที่ได้
จากการกู้สินเชื่อของธนาคารกรุงไทย
มีเพียงการกล่าวอ้างของโจทย์ที่ระบุว่า
คุณโอ๊คพันธองแท้เป็นเพื่อนสนิทของบุตรชาย
ของผู้บริหารกลุ่มกฤษฎามหานคร
คือหลังจากที่ธนาคารกรุงไทยเนี่ย

ทีนี้เงินจำนวนหนึ่งที่เขาว่ากันว่า
มันไปเป็นชื่อของคุณโอ๊ค

คุณโอ๊คไปร่วมกันฟอกเงินหรือสมคบกันฟอกเงินหรือเปล่า
ก็เป็นคดีความยืดเยื้อกันมาหลายปีแล้วนะคะ
ที่สุดแล้วสารยกฟ้องค่ะ
และนอกจากนี้นะคะสิ่งที่สารพิจารณา
คือพฤติกรรมพฤติกรรมของคุณโอ๊คพานทองแท้
หลังจากที่เอาเช็คเข้าไปสู่บัญชีของตัวเองแล้ว

สารบอกว่าการเบิกถอนเงินในบัญชีของคุณพานทองแท้
มีพฤติกรรมที่ปกติ
ไม่ได้มีการปกปิดแหล่งที่มาของเงิน
อีกทั้งเมื่อนำเช็คสิบล้านบาท
ไปคิดสัดส่วนทรัพย์สินของคุณโอ๊คพานทองแท้

ช่วงเวลานั้นมีเงิน สี่พัน ล้านบาท
พบว่าสิบล้านบาทที่เอาไปเข้าใหม่เนี่ย

คิดเพียงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า ของทรัพย์สินทั้งหมดเท่านั้น

เงินปล่อยกู้ของธนาคารกรุงไทยที่มีมูลค่าเป็นหมื่นล้านบาท
ถือว่ามีสัดส่วนเพียงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เท่านั้นเองค่ะ

คณะผู้พิพากษามีความเห็นแย้งเป็นสองฝ่ายในช่วงของการพิจารณา
ฝ่ายที่เห็นว่าไม่ยกฟ้องเสนอให้มีโทษจำคุกสี่ปี
จากฐานความผิด แปด ปี
ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ออกมาเป็นผลการตัดสินก็คือความคิดเห็นแย้งก็คือให้ยกฟ้อง
ซึ่งหลังจากนี้ไปนะคะฝ่ายโจทย์สามารถยื่นอุทธรณ์ได้หนึ่งเดือน
คือนับจากวันนี้นับจากวันที่มีการอ่านคำพิพากษาค่ะ
หลังจากที่ได้ฟังคำพิพากษาเสร็จสิ้นนะคะ

คุณพานทองแท้ก็สีหน้าคือโล่งใจมากขึ้นนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตอนที่เดินทางมาศาล
สักประมาณเก้าโมงเศษช่วงเช้าเนี่ยนะคะสีหน้าเคร่งเครียดค่ะ
ขณะที่ครอบครัวทั้งคุณหญิงพจมานแล้วก็น้องสาวทั้งสองคน
คือคุณพินทองทาคุณากรวงกับคุณแพร่ทองทานชินวัฒน์เนี่ยนะคะ
แน่นอนว่าพี่ชายรอดแบบนี้นะคะ ก็สวมกอดแสดงความดีใจกันนะคะอา ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นแก่นำของพักเพื่อไทยคุณวัฒนาเมืองสุขเสียไก่ก็ไปด้วย
ส่วนกองเชียร์ท่านอื่นเนี่ยค่ะก็ไปด้วยนะคะให้กำลังใจอยู่หน้าศาล
พอทราบผลคำตัดสินของศาลเท่านั้นแหละค่ะ
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยกันสักทีนะ
ภายหลังจากที่น้องสาวของคุณโอ๊คได้ฟังแล้วนะคะฟังคำพิพากษาเสร็จ
ก็ยังมีการทวิตข้อความบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่มีแต่เรื่องดีๆให้กันเสมอ
แต่ว่าสรุปสุดท้ายไม่มีนักข่าวสำนักไหนได้เสียงของคุณโอ๊ตพานทองแท้เลยนะ
เพราะว่าพยายามหลบไมค์แล้วก็ขึ้นรถกลับบ้านไปเลยค่ะ